ส่วนเรื่องที่อยู่ด้านหลังของเรานี้ทหารหื่นบุกบ้าน
หวังจะข่มขืนข้าราชการสาวที่เป็นสาวธุรการทหาร
เป็นข่าวเฉาข่าวในแวดวงสีเขียวนะ
ใช่ค่ะเพราะอะไรเนี่ยมีหลักฐานเป็นคลิปเอาไว้ด้วย
บุกมาถึงบ้านแล้วถอดกางเกงเลยฮะจะเข้ามา ข่มขืนครับ ใช่ค่ะ
ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้ตัวสิบเอกอ๊อฟทหารคนที่ถูกกล่าวหา
เนี่ยนะคะเมื่อคืนนี้ก็ไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
เป็นความคืบหน้าค่ะที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไป
เพราะว่าทางฝั่งสาวธุรการทหารที่ถูกสิบเอกออฟเนี่ยนะคะ

เธอถ่ายทั้งคลิปถ่ายทั้งภาพเอาไว้ได้นะว่าสิบเอกออฟเนี่ยเดินเข้ามา
ตอนที่สามีเธอไม่อยู่ในช่วงเช้า เดินเข้ามาถามว่าสามีอยู่ไหม ใช่ค่ะ
ไม่อยู่ใช่ไหมอยู่ถอดกางเกงเลย
แล้วบุกเข้ามาเหมือนจะจู่โจมแล้วสุดท้ายก็ขอโทษนะคุณผู้ชม
เอาอวัยวะเพศมาจะแบบล่วงละเมิดเธอ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะเธอก็เอาหลักฐานพวกนี้นะ
ไปแจ้งความที่สภ.ลาดย่าตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สิงหาแล้วจนวันนี้ สิบห้า กันยานะคะ
ทีนี้มันมีความคืบหน้าค่ะเพราะว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ย
ทางฝั่งสิบเอกออฟเนี่ยนะคะก็ไปหาตำรวจไปพบตำรวจเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
เรื่องนี้เนี่ยเราไปสอบถามจากทางผู้กำกับสภ.ลาดย่าค่ะบอกว่าเมื่อคืนสักสามทุ่มได้
นายทหารพระธรรมนูญเนี่ยนะนำสิบเอกออฟผู้ที่ถูกกล่าวหา
แล้วก็มาพร้อมกับทนายความมาพบตำรวจที่สภ.ลาดย่าโดนไปสี่ข้อหาค่ะ ครับ
เรื่องอะไรบ้างพยายามข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็น
แล้วเรื่องของการกระทำอนาจารย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายเข้าไปในเคหาสถานของผู้อื่น
แล้วก็เรื่องของการทำให้เสียทรัพย์ ทีนี้ทางฝั่งของสิบเอกออฟเนี่ยนะ
รับทราบข้อกล่าวหาพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำ
ปรากฏว่าสิบเอกอ๊อฟเนี่ยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
แล้วก็ยื่นพยานหลักฐานเพิ่มเติมหลังจากนั้นก็ขอประกันตัว
ทีนี้ตัวสิบเอกออฟเนี่ยมาพบพนักงานสอบสวน
ก็เลยได้รับการปล่อยตัวไปนะคะหลังจากการสอบสวนรอบนี้แล้วเนี่ย
ทางพนักงานสอบสวนก็มีการแจ้งผลการเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ต่อทางผู้กล่าวหาให้รับทราบแล้วแล้วเดี๋ยวต้องดูนะ
เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนก็จะมีการสอบสวนเพิ่มเติม
จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานยื่นต่ออัยการศาลทหาร
เพื่อพิจารณาต่อไปด้วย อันนี้ฝั่งของสิบเอกออฟเนาะ
แต่ว่าจริงแล้วทางฝั่งของผู้เสียหายนางสาวออยนะฮะ
ธุรการทหารเนี่ยกับคุณกันจอมพลังเนี่ย
เขากำลังไอ้นี่กันอยู่นะคุณนะกำลังสู้กันเรื่องนี้กันอยู่นะครับ
เพราะว่าบอกว่ามันเป็นศักดิ์ศรีของผู้หญิง
บอกว่ามีทหารหญิงหลายคนที่โดนแบบนี้ถูกสิบเอกออฟเนี่ย
เขาไป ล่วงละเมิดทางเพศหรือไปมีอะไรแล้วชอบเอามาอวดเอามาโชว์
แล้วเขาบอกว่าสิบเอกออฟเป็นลูกของเจ้าของโรงศรีอะไรแบบนี้
ทางฝั่งคุณกันจอมพลังเขาก็จะเอาเรื่องเอาความให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
เนี่ยแล้วทางฝั่งของผู้เสียหายเขาบอกว่าโหวันที่เกิดเหตุ
เธอต้องบอกทางสิบเอกออฟว่าเธอมีรอบเดือนอยู่
แล้วก็ต้องเอาแบบผ้าอนามัยมาโชว์อะไรแบบนี้
และจริงมันจะมีรูปอื่นด้วยนะ

โอบกอดอะไรแบบนี้นะอันนี้เหยื่ออีกรายนะ

ก็ต้องติดตามข่าวใหญ่ข่าวนี้กันต่อนะครับ